วันนี้วันเสาร์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เรายังคงจับตาพายุ
เขาจะลงทะเลอันดามันสักทีนะครับ

เช้าวันนี้คุณติดตามข่าวสารอยู่กับผมสืบสกุลนะครับ

ก็ยังมีอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรล่ามภาษามือสื่อสารข่าวสารให้รับทราบกันอยู่
ติดตามกันต่อเนื่องไปตั้งแต่ช่วงเวลานี้นะคะแปดโมง

แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมีรายการพิเศษที่จะจับตาพายุโซนร้อนปลาบึกกันตลอดทั้งวันนะคะ
คือคุณผู้ชมสามารถติดตามได้รายการพิเศษช่วงบ่ายของไทยรัฐทีวีวันนี้
ก็จะมีตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่ง
แล้วหลังจากนั้นตอนเย็นนะคะก็จะมีข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์
ซึ่งเริ่มวันนี้เป็นวันแรกด้วย
ติดตามกันตลอดทั้งวันนะคะกับไทยรัฐทีวี

สามารถส่งข้อความมารายงานเรื่องสภาพอากาศได้
สำหรับพี่น้องชาวใต้ที่กำลังชมอยู่ส่วนภาคอื่นๆ
ส่งกำลังใจมาได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ

จังหวัดนครศรีธรรมราชเวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาทีนะครับ
นี่ขึ้นฝั่งมาผ่านมาแล้ว สิบเก้า ชั่วโมง สี่สิบแปด นาที ยี่สิบสอง วินาที
ตามข้างจอที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
แล้วก็เคลื่อนตัวอย่างช้าต้องบอกว่าแบบนี้
อย่างช้านี่น่าเป็นห่วงนะครับ
ความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อวานมีการเคลื่อนตัวแบบ สิบถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นห่วงเรื่องนี้
สำหรับการเคลื่อนตัวของเขาบนพื้นดิน
เคลื่อนตัวช้าแบบนี้มีผลกระทบแน่
เพราะทำให้ฝนตกหนักและมีปริมาณน้ำฝนสะสม

ความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางของเขา

จากที่ขึ้นฝั่งเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอขึ้นฝั่งแล้วยังหมุนด้วยความเร็ว หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แม้ตอนนี้จะอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่แล้วก็ตาม
ใช่ค่ะคือความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง
จะเป็นตัวที่วัดว่าขณะนี้เขามีสถานะเป็นอะไร
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าสมมุติเกิดว่า
ยังอยู่ที่ หกสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยังเป็นโซนร้อนอยู่

ค่ะก็ยังคงเป็นโซนร้อนปลาบึกอยู่นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศ

ก็ยังคงจะต้องรับมือกับเรื่องของฝนฟ้าแล้วก็น้ำป่าไหลหลากอยู่นะ
ฝนตกสะสมน่ากลัวเพราะว่ามีภูเขา
ต้องระวังน้ำที่มันสะสมอยู่บนภูเขา
ก่อนที่จะไหลหลากลงมาบนพื้นที่ราบ
ดังนั้นแม้พายุปลาบึกถ้าพัดออกจากทะเลอันดามันไป
ก็ตามนะครับซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนหน้านี้คาดว่าน่าจะก่อนเที่ยงวันนี้
แต่ตอนนี้ด้วยการเคลื่อนตัวช้าของเขา
กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ายังไม่แน่ใจเรื่องของเวลา
ว่าเขาจะลงทะเลอันดามันเมื่อไหร่
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ต้องรอติดตาม
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะมีแถลงสองรอบ
ก็คือรอบเก้าโมงเช้ากับรอบเที่ยง

ผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ประจำจุดแต่ละพื้นที่

แต่ว่าคุณผู้ชมครับเมื่อตีสี่ที่ผ่านมานะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือน
เป็นฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ
ว่าการเคลื่อนตัวของพายุโซนร้อนปลาบึก

โดยตีสี่ของวันนี้นะครับพายุโซนร้อนปลาบึก
มีศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี
หรือว่าที่ละติจูด แปดจุดห้า องศาเหนือ
ลองติจูด เก้าสิบแปดจุดเจ็ด องศาตะวันออกนะครับ
มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง

ความหมายนี้ซึ่งก็หมายถึงความรุนแรงการหมุนของเขานี่แหละนะครับ
ก็ประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อย
ด้วยความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ค่อยไปเพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลานานกว่าจะพ้น
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็จะได้รับผลกระทบนานหน่อย
เขาบอกว่าแรงเสียดทานบนพื้นดินอย่างภูเขา
อาจจะทำให้ความเร็วของเขามันช้าลง
แล้วเขาก็เลยอยู่บนพื้นดินนานหน่อย
สร้างผลเสียหายก็คือเรื่องของฝนที่ตกต่อเนื่อง
แล้วก็ลมที่แรงอย่างที่เห็นนี้นะครับ
และพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวด้วยความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ว่าจะเคลื่อนลงทะเลอันดามันในวันนี้
แต่ยังไม่แน่ใจว่าก่อนเที่ยงหรือเปล่านะครับ
ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่
กับมีลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดเพชรบุรี
ประจวบคิริขันนี่ภาคใต้ตอนบนเริ่มมีฝนนะครับ
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ฝั่งทะเลอันดามันนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่มีฝนครับ
โดยจะมีผลกระทบต่อไปอีกหนึ่งวัน
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นรัศมีของเขาตอนนี้ตีขึ้นไป
ทางด้านของภาคใต้ตอนบนมากขึ้น
ก็คือที่เพชรชบุรีแล้วก็ประจวบคิริคันนะครับ
ทำให้มีฝนตกต่อเนื่องอีกสองจังหวัดนี้ด้วย
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันนะครับ

อ่าวไทยยังน่าห่วงอยู่มีคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร
ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ชายฝั่งภาคใต้

ระวังอันตรายจากลมแรงแล้วก็คลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง
ชาวเรือควรงดการเดินเรือต่อไปอีกหนึ่งวัน

และฝั่งทะเลอันดามันก็ขอให้รับฟังคำเตือน
กรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องเรื่องของคลื่นลมแรง
ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสาร
พยากรอากาศและประกาศเตือนภัย
ได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
หรือว่าสายด่วนพยากรอากาศ

เราสามคนและทีมข่าวก็เช็คตลอดนะเว็บไซต์ของกรมอุตุ
รวมถึงเฟซบุ๊คของกรมอุตุด้วย
เพราะว่าบางทีถ้ามีไลฟ์หรือมีแถลงหรือมีสัมภาษณ์อธิบดีเนี่ย

ใช่ค่ะที่แรกเราก็ติดตามข่าวนี้กันมาตลอดนะคุณผู้ชม
คือมันกลายเป็นว่าตอนแรกจะขึ้นฝั่งช้าคือทุ่มหนึ่งเมื่อวานใช่ไหม
แล้วก็ออกเร็วแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าขึ้นฝั่งเร็ว
เพราะว่าเที่ยงสี่สิบห้าเมื่อวานแล้วออกเนี่ยออกช้า
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ